ล่าสุด บันไดเลื่อนก็สามารถใช้การได้ตามปกติแล้วค่ะ
กลับไปดูเหตุการณ์เมื่อวานกันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็เล่านาทีระทึก
ขณะกำลังก้าวขึ้นบันไดเลื่อนบันไดขั้นที่๑
ก็เกิดการยุบตัวตกลงไปข้างล่างต่อหน้าผู้โดยสาร
เธอบอกว่าเธอช็อกมากเป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าความตาย
ใกล้มากกว่าที่คิดเธอทำอะไรไม่ถูก
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องเดินมาบอกให้เธอนั้น
บันไดเลื่อนด้านอื่นแทนใช่ครับ
เมื่อเวลาบ่าย๓ นาทีของวันที่สิบเก้ามีนาคม
ที่สถานีพญาไทยมีแผ่นลูกบันไดเลื่อนของบันไดเลื่อน
จากชั้นพื้นถนนจำนวนหนึ่งแผ่นหลุดออกมาจากตำแหน่ง

ทางนี้เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บ
เพราะเมื่อเกิดเหตุบันไดเลื่อนก็หยุดทำงานทันที
เจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อมแซมแล้วก็ตรวจสอบ
แน่ใจว่าปลอดภัยแล้วก็เปิดใช้งานได้ตามปกติ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อนครับ
และเมื่อเกิดเหตุนี้ก็จึงสั่งตรวจสอบบันไดเลื่อนทั้งระบบ

เพื่อให้ผู้โดยสารนั้นมั่นใจว่าจะปลอดภัยสูงสุด
ในทุกสถานีได้รับการติดตั้ง
จากบริษัทชั้นนำจากยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่น
รวมทั้งเป็นผู้ซ่อมบำรุงด้วย
เพื่อให้มีมาตรฐานในระดับสากล
มีการกำหนดวงรอบการตรวจสอบดูแลแล้วก็บำรุง

ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมหากยังจำกันได้

ก็เคยเกิดลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ซึ่งนายบุญพงศ์กิจวัฒนาชัย
รองประธานสาขาวิศวกรรมเครื่องกล

ในพระบรมราชุปธรรมหรือว่าวศธ.
สำหรับคนที่ต้องใช้บันไดเลื่อนทั่วไป
บอกว่าสามารถสังเกตได้ว่าบันไดเลื่อน
เริ่มทำงานผิดปกติจากเจ็ดอาการเบื้องต้นคืออะไรบ้าง
คือบันไดเลื่อนที่เราจะใช้งาน
ต้องไม่มีร่องรอยของการเสียดสีและการสั่นสะเทือน
ข้อสังเกตที่สองคือจะมีเสียงดังผิดปกติ
อกจากนี้จะเกิดการกระชากกระตุกมีรอยน้ำมันหล่อลื่น
อุณหภูมิราวบันไดเลื่อนร้อนผิดปกติ
มีการศึกหรอที่ผิดสังเกตที่บันไดเลื่อน
แล้วก็จุดสุดท้ายคือปุ่มกดฉุกเฉินและกุญแจไม่สมบูรณ์
ซึ่งบันไดเลื่อนที่เกิดอาการใดอาการหนึ่งในลักษณะเจ็ดข้อนี้
จะต้องปิดการใช้งานเพื่อซ่อมบำรุง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองก็ต้องการใช้บันไดเลื่อน
เพราะฉะนั้นก็สังเกตทั้งเจ็ดอาการนี้นะ
หลายคนวิตกกังวลกลัวเหลือเกินไม่ค่อยจะกล้าขึ้นสักเท่าไหร่นะฮะ